คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวต้องดูนะสัปดาห์นี้ว่าเอ๊ะกรมอุตุจะประกาศเรื่องเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการหรือเปล่า ครับ
เห็น บอกว่าในสัปดาห์ที่สี่ของเดือน ตุลาแต่ทีนี้เราต้องดูสถานการณ์น้ำกันหน่อยค่ะครับอ่าฮะ
ที่ผ่านมาเราก็รายงานข่าวเรื่องน้ำท่วมตอนนี้หลายพื้นที่น้ำลดระดับลงก็จริง
แต่สิ่งที่ไม่ลดเลยคือความเดือดร้อนของประชาชน ดังนั้นการเยียวยาหลังจากนี้ ใช่ฮะ
จะเป็นในรูปแบบไหนหน่วยงานภาครัฐจะต้องทำยังไงบ้าง
เดี๋ยวเรามาติดตามกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยอยู่กับอาจารย์สุภาพนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับ
ช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาผมขีดเส้นใต้มาต่อเนื่อง
ว่าเรื่องการเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุด ต้องเร็ว
ช้าไม่ได้ครับยิ่งช้าคนยิ่งเดือดร้อน ยิ่งช้าคนยิ่งประสบความเสียหาย
ฉะนั้นความเร็วคือสิ่งสำคัญที่สุด นายกรัฐมนตรีก็ดูเหมือนว่า
จะขานรับกับเรื่องนี้ได้สั่งการไปแล้ว จากนี้ไปก็จะตรวจสอบ
ว่าแต่ละกระทรวงจะทำยังไงที่จะให้เร็วจะช่วยเหลือประชาชนยังไง
เพราะชาวบ้านรออยู่ วันนี้ผมจะเริ่มที่ชาวบ้านที่เขาเดือดร้อน
มากที่สุดสองเรื่อง หนึ่งชาวสวนชาวไร่ชาวนา
ไร่นาสาโทถูกน้ำท่วม อันนี้กระทรวงเกษตรเป็นคนรับผิดชอบ
เรื่องของกระทรวงพาณิชย์ สินค้าจะต้องไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคา
สินค้าจะต้องไม่ขาด ทั้งสองเรื่องนี้คนรับผิดชอบคนเดียวกัน
คือรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงเกษตร
และเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์โดยตรง
ฉะนั้นขอตรวจสอบเรื่องนี้กับรองนายก จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
สวัสดีครับท่านรองครับ ครับ สวัสดีครับคุณสุภาพและท่านผู้ชมครับ
ครับเอาอย่างนี้ก่อนเรื่องของกระทรวงเกษตรก่อน
ในฐานะที่ท่านรองกำกับกระทรวงเกษตรก่อน ตอนนี้มีความชัดเจนหรือยังว่า
จะช่วยเหลือกันยังไงเยียวยากันยังไงครับ
ครับก็ขอเรียนให้ทราบว่าน้ำท่วม หกสิบสอง จังหวัดในภาพรวมนะครับ
แล้วก็สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว สามสิบห้า จังหวัด
ก็จะเข้าไปดูเรื่องความเสียหายทางด้านการเกษตรนะครับ
ซึ่งก็จะมีสามกลุ่มใหญ่กลุ่มที่หนึ่งก็คือเรื่องพืช
ก็จะมีทั้งพืชไร่พืชยืนต้นแล้วก็ผักต่างๆนะครับ
อันที่สองก็คือด้านประมง อันที่สามก็คือด้านปศุสัตว์
ซึ่งขณะนี้เนี่ยผมขอเรียนว่าได้สำรวจความเสียหายเบื้องต้น
ได้ข้อสรุปครบถ้วนแล้วนะครับ ความเสียหายทั้งหมดเนี่ย
ล้านบาทที่จำเป็นที่จะต้องขอเงินมาช่วยเหลือชดเชย
ให้กับเกษตรกรทั้งสามด้านนี้ในภาพรวมนะครับ
ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของมันครับเช่นข้าวเนี่ย
จะต้องชดเชยไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท พืชผัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ไม้ยืนต้น
ผลไม้สี่พัน ปลาทุกชนิดถ้าเป็นไร่เนี่ยนะครับ
บ่อนึงเนี่ยก็ต่อไร่ สี่พันหกร้อยแปดสิบสอง สำหรับโคก็ตัวละ
ละไม่เกินห้าตัวอะไรอย่างนี้ครับมันมีระบบระเบียบของมันอยู่ทั้งหมด
ซึ่งก็ต้องใช้เงินช่วยเหลือชดเชยทั้งหมดประมาณ สี่พัน ล้านเบื้องต้น
ก็จะเร่งเสนอเข้าครมให้เร็วที่สุดครับ และผมก็ได้สั่งการไปแล้วว่า
การชดเชยเยียวยาเนี่ยเมื่อได้งบมาแล้วเนี่ยจะต้องเร่งทำให้เร็วที่สุดครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่ขอเรียนส่วนกระทรวงเกษตร ครับ
ก็ผ่านกลไกของกระทรวงธกสอย่างเดิมใช่ไหมครับ
เขาก็มีระบบระเบียบในการดำเนินการอยู่ครับครับ
ครับฉะนั้นได้สั่งการไปแล้วเรื่องไร่นาสาโทความเดือดร้อนเกษตรชาวชาวไร่ชาวนา
เร็วที่สุดท่านประเมินว่าเงินจะถึงมือเนี่ย ประมาณเท่าไหร่บอก
ก็ต้อง เริ่มต้นในการที่กระทรวงเกษตรจะต้องเร่งเสนอเข้าครม.บอกพี่น้อง ประชาชนก่อน
ตอนนี้ตัวเลขชัดแล้วว่าประมาณ สี่พัน ล้านนะครับ ก็คงเร็วที่สุดนะครับ
เมื่อเช้าก็ได้คุยกับปลัดกระทรวงเกษตรมานะครับท่านก็บอกว่าก็จะเร่งเสนอครับ
เมื่อผ่านคอรมอแล้วก็จะไปตามกระบวนการ แต่ว่าต้องเร่งรัดครับครับ
ไม่ต้องให้ชาวบ้านเขารอนานนะครับ
ทีนี้ที่เดือดร้อนกันมากก็คืองานที่ท่านท่านดูเอง
คืองานของกระทรวงพาณิชย์ สินค้าต้องไม่ขาดสินค้าต้องไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคา
ตกลงมีท่านได้งบกลางมาแล้วส่วนหนึ่ง จะเริ่ม เยียวยาช่วยเหลือกันยังไงครับ
ความจริงอันนี้เป็นประเด็นที่ไม่ไม่ใช่ประเด็นที่ไปเยียวยานะครับ
เป็นประเด็นที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือดูแลเพราะว่าเวลามีน้ำท่วมเนี่ย
มันมีสองช่วงช่วงน้ำกำลังท่วมกับช่วงที่สองคือหลังน้ำหลังน้ำท่วมก็คือเมื่อน้ำลด
ซึ่งประเด็นปัญหามันมีทั้งสองข้อคือหนึ่งของของอาจจะขาดตลาด
เพราะว่าการขนส่ง มันจะเป็นปัญหาในการเอาสินค้าไปสู่จุดต่างๆนะครับ
กับอันที่สองก็คืออาจมีการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าค้ากำไรเกินควร
ซึ่งอันนี้ผมได้ ดำเนินการมาตั้งแต่ต้นแล้วครับได้มีการประชุมผู้ผลิตยี่ปั๊วซาปั๊ว
ห้างใหญ่แมคโครโลตัสบิ๊กซีเหล่านี้เป็นต้น
รวมทั้ง ผู้ที่บริหารจัดการศูนย์กระจายสินค้า
ว่าจะต้องเร่งดำเนินการขนส่งสินค้าไปสแปร์ไว้ให้พอ
สำหรับการที่จะต้องบริการพี่น้องประชาชนในเขตน้ำท่วม
เพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะต้องเอาไปทำถุงยางชีพของหน่วยงานต่าง
ที่เขาจะต้องมาซื้อมากขึ้นแก้ปัญหารวดเร็วขึ้น
ซึ่งอันนี้ได้ประชุมไป ก่อนหน้านี้เป็นเดือนเดือนแล้วครับ แล้วก็ทุกฝ่ายรับทราบขณะนี้
ได้มีการลำเลียงสินค้าเนี่ยไปยังศูนย์กระจายสินค้าของแต่ละห้าง
ซึ่งอยู่ในหลายจังหวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วของเนี่ยไม่ขาด ไม่ขาดครับ ของไม่ขาด
แล้วก็การฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าเนี่ยก็ยังไม่พบ
ลักษณะการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าในลักษณะค้ากำไรเกินควร
เพราะว่าได้สั่งการให้พาณิชย์จังหวัดได้เฝ้าติดตามทุกพื้นที่
ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับแล้วก็หลังหลังน้ำลดก็ตาม
ก็จะเกิดปัญหาเดียวกันถ้าสมมุติว่าปล่อยประละเลย
ไปแล้วแล้วก็ติดตามมีการรายงานมาตลอดครับ
ทีนี้มาตรการเสริมไอ้สินค้าที่ท่านสั่งการให้ไป
ไปขายในราคาถูกไปที่โน่นที่นี่สัญจรไปเรื่อยเนี่ย
ตกลงโครงการนั้นยังอยู่
จัดโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนมา ยี่สิบ ล็อตแล้วครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยล็อตที่ยี่สิบก็จะหมด เดือน ตุลาคมนี้
ซึ่งช่วยลดค่าครองชีพไปได้หมื่นกว่าล้านบาทนะครับ
ทั้งระบบออนไลน์เนี่ยแล้วก็ระบบออฟไลน์
แต่ว่าพอหลังเดือนตุลาก็มีโครงการใหม่แล้วครับที่จะดำเนินการในเดือนพฤศจิกายนนี้
เป็นโครงการพาณิชย์ลดราคาล็อตที่
สิบเอ็ด ซึ่งจะดำเนินการเป็นเวลาหนึ่งเดือนก่อนเริ่มต้น
สินค้าก็จะมีทั้งสินค้าที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวัน
เช่นเนื้อหมูเนื้อไก่ไข่ น้ำตาลทรายน้ำมันพืชข้าวสาร
แล้วก็มีสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพ
อาหารซอสปรุงรส ผลิตภัณฑ์ชำระร่างกายซักล้าง ยารักษาโรคเครื่องดื่มเครื่องแต่งกายเครื่องนอนเครื่องครัวเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์การเกษตรปุ๋ยเคมีเกษตร
เหล่านี้เป็นต้น ซึ่งจะดำเนินการตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน แล้วก็
ราคาที่จะลดก็ได้มีการกำหนดไว้เบื้องต้น

ปรับลดราคาลงมาจากราคาในท้องตลาดปกตินะครับ
เท่าที่รัฐมนตรีประเมินเนี่ย
ราคาที่ลดเนี่ยมันสามารถอะไรนำตลาดให้สินค้า
ที่อยู่ในห้างทั่วไปอยู่ในร้านค้าทั่วไป
ลดตามลงมาไหมเพราะคล้ายๆว่าเหมือนมีคู่แข่งอะ
ก็มีผลบ้างครับแต่ว่าขณะนี้ในภาพรวมเนี่ย
ราคาสินค้าหลายรายการก็ปรับลดลงมา
ดูตัวเลขเงินเฟ้อนิดนึงนะครับ
เดือนสิงหาเนี่ยราคาสินค้า
สิงหาก็คือสองเดือนที่แล้วสองสามเดือนที่แล้ว

และมีแนวโน้มอาจจะปรับลดลงมาได้
เพราะฉะนั้นพอไปดูสินค้ารายการสำคัญสำคัญ

เนื้อหมูเนี่ยหมูเนื้อแดงนะครับ
ราคามันปรับลดลงมา

ไข่เนี่ยราคาปรับลงมาจากราคาโครงสร้างที่มันควรจะเป็นเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็ไข่ไก่คละก็ฟองหนึ่งสามบาทแปดสิบห้า
โดยประมาณอันนี้ไข่มาตรฐาน

ก็ปรับลดลงมาจากเจ็ดสิบบาทลงมาเหลือหกสิบกว่าห้าสิบกว่า
สามารถหาซื้อได้ขวดละสี่สิบเจ็ดบาทนะครับ
ซึ่งก็มีอยู่ในหลายยี่ห้อ
ผู้ที่ไปซื้อบ่อยก็คงจะเห็น
มะนาวนะครับราคารายงานผมทุกวัน
ตอนนี้เหลือลูกหนึ่งสองบาทสามสิบห้าเฉลี่ยนะครับ
ผักบางตัวปรับสูงขึ้นเพราะน้ำท่วม
แต่บางตัวปรับลดลงก็มีครับเช่นผักชีนะครับ

จากตอนที่ขึ้นไปสูงสูงผักกาดขาวปลีลดไปสามสิบ
มะนาวนี่ก็ที่ผมบอกเหลือลูกสองบาทสามสิบห้านี่ลดไปสามสิบ
จากราคาตอนขึ้นไปสูงสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง
ที่ขอที่ให้เห็นว่ามันปรับลดลงมาก็มี
และปรับขึ้นไปก็มีบางตัวโดยเฉพาะผักในช่วงน้ำ ท่วมนี้ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นภาวะที่มันเลี่ยงไม่ได้
เพราะว่า ความเสียหายมันเกิดขึ้นนะครับครับ
ฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ย น้ำท่วมทุกทีเจอปัญหาเรื่องหนึ่งของขาดสองของแพง
แต่น้ำท่วมคราวนี้เอาอยู่คือหมายถึงว่า
ไม่เกิดทั้งของขาดและราคาไม่ได้แพง
ถูกต้องครับของไม่ขาดแล้วก็ไม่มีการฉวยโอกาสขึ้นราคา
ปิดท้ายผมเห็น ท่านรองนายกก็เป็นอีกคนหนึ่ง
ที่เรียกร้องไปถึงกกตว่าช่วย ช่วยคลายกฎให้หน่อยเถอะจะได้
จะได้ภาคการเมืองจะได้ไปช่วยเหลือ

จัดของของถุงยังช่งยังชีพอะไรได้นี่ตกลง ตกลงยังยังไม่ได้รับการตอบรับ
ยังครับกรกตก็ยังไม่มี หลักเกณฑ์อะไรที่จะไปปรับตอบรับมาขณะนี้
แต่ว่าฝ่ายการเมืองทุกฝ่ายครับผมคิดว่าก็อึดอัดคนเป็นผู้แทนราษฎรคนเป็นนักการเมือง
อย่างพวกผมเนี่ย น้ำท่วมเนี่ยเราก็เห็นใจพี่น้องประชาชนหลายพื้นที่ก็ท่วมขัง
แต่ลงพื้นที่เนี่ยอย่างดีก็ได้แค่ไปให้กำลังใจไปทำอย่างอื่นนอกเหนือจากนั้นไม่ได้อืม
แม้จะมีเงินมูลนิธิมันจะมีถุงยางชีพที่จะไปช่วยบรรเทาทุกข์เขาได้บ้าง
ร่วมกับส่วนราชการก็ก็ทำไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นประเด็นปัญหา
ฝ่ายการเมืองก็จะเป็นเด็กส่วนหนึ่งที่จะเข้าไปช่วยกับรัฐบาลและส่วนราชการอื่น
ขอบขอบคุณนะท่านรัฐมนตรีครับขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณ ครับครับ ครับผม ครับผมสวัสดีครับผมครับ
แถมท้ายนิดเดียวคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ

กรกตเนี่ยถ้าไม่กล้า

ก็เชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมา ครับ

ทำยังไงถึงจะคลายกฎเข้ม

เขาไปเยี่ยมประชาชนแล้วก็สามารถแจกจ่ายถุงยังชีพได้อะไรได้
มันน่าจะทำได้นะมันน่าจะทำได้
อ้าวก็ลองลองคุยกันดูครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะ
คืออะไรที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนมันเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ ใช่ค่ะ ดังนั้นต้องเร่งให้การช่วยเหลือโดยด่วนนะฮะ